หน้าจอทีวีข้างหลังนี้เลขแม่น้ำหนึ่งใครอย่าท้าทายเป็นอันขาด

เจ้ามือดันรับเลขแม่น้ำหนึ่งเจ้าอื่นเขาไม่รับ
แต่เจ้านี้รับพอรับมาคนเขาถูก

มูลค่ารวมเนี่ยเกือบเกือบสี่ล้านห้าล้าน

แล้วคราวนี้เป็นยังไงเจ้ามือเพ่นหนีไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วมือเขากินอะไรมาใจถึงกล้าขนาดนี้
กล้ามากเลย อะ ค่ะ มันหลาย ปัจจัยรวมกัน แต่ที่เห็นนี่บรรยากาศหน้าบ้านฮะ
บรรยากาศหน้าบ้านของเจ้ามือก็คือหน้าบ้านของนายอภิรักษ์อยู่หมู่สิบ
บ้านท่าเคยตำบลท่าเคยอำเภออำเภอท่าฉางจังหวัดสุราธานี
เจ้ามือชัดเจนฮะมีอาชีพเป็นอะไร
อาชีพทำเกษตรกรเป็นอาชีพเกษตรกรรม
เป็นหน้าที่เกษตรกรและทำมาหากินเพิ่มเติมก็คือตัดผม

แต่ว่ารอบนี้เนี่ยไหนก็ไหนแล้ว
อยากจะเจออาชีพเสริมมองซ้ายมองขวาหันมาจับอาชีพ
เจ้ามือหวยใต้ดิน ฟังคำนี้ชัดเจนฮะ โอ้โห
แล้วคนที่มาร้องเรียนอยู่หน้าบ้านผิดฉันรู้
ฉันรู้ว่าฉันร้องตรงนี้ฉันมีความผิดด้วย
แต่ไหนก็ไหนแล้วผิดยังไงก็ขอสู้
เพื่ออยากได้เงินของใช้คำว่ากู

เพราะบางคนถูกตั้งแต่หลักพัน

โอ้โหแปดแสนก็มีเนี่ยแท้งเนี่ย

คนเดินโพยบอกว่าเจ็บปวดมาก
เพราะว่าตอนที่หลังจากมีคนถูกแล้วต้องไปรับเงินจากเจ้ามือ
เพื่อเอาเงินไปจ่ายคนที่มาแทงอีกที
เพราะนอกจากจะมีเจ้ามือแล้วเขาจะมีสายงานไง

ดังนั้นตอนที่มีคนถูกแล้วเนี่ยคนเดินโพยก็มาหาที่บ้าน
อยากจะมารับเงินเพื่อไปแจกจ่ายไปไปมา
มาแล้วไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก

น้องชมพู่ไปก็ไม่เจอกับคุณอภิรักษ์แต่ประการใดนะฮะ
คุณอภิรักษ์รับอาชีพนี้มานานพอสมควรแล้วประมาณหนึ่งปีเต็ม
ไปสอบถามประพาสประพาสอายุ สี่สิบเจ็ด ปีเป็นน้องเขยของอภิรักษ์
ประภาษณ์บอกอย่างที่ผมบอกเขาเป็นอาชีพเกษตรกรรม
ปลูกแตงกรีดยางปาล์มน้ำมันทำแบบนี้
และข้างบ้านเนี่ยมีโต๊ะที่นั่งตัดผม
อุปกรณ์ตัดผมพร้อมบาร์เบอร์พร้อมเลยฮะ
แต่ว่าช่วงหวยออกไม่รับไม่รับหัวไหนสักหัวหนึ่ง
รับแต่หวยไม่รับหัวนะฮะไป
ไปมาเนี่ยคุณประภาษณ์พูดให้บรรดา
คนแทงหวยให้สบายใจไม่มีตังค์แน่นอน

สบายใจไว้ตรงนี้เลยฉันไม่มีตังค์ให้พวกเธอหรอก
ประกาศชัดเลย ไม่ต้องมีความหวังชัดเจนเลยนะ
คุณประภาษณ์เป็นคนบอกว่าเขาไม่ได้ร่ำรวย
เขาก็มีอาชีพปลูกผักปลูกย่ากรีดยาง

แล้วเขาก็ไม่คิดว่าเฮ้ยแม่น้ำหนึ่งมันจะถูกอะไรทุกงวด

ติเนี่ยเขาเคยรับแล้วเขาก็ถ่ายไปให้เจ้ามือใหญ่

รอบนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเจ้ามือใหญ่เขาไม่รับ

แต่ว่างานนี้เนี่ยเจ้ามือบอกเจ้ามือไม่อยู่แล้ว

แต่ว่าเงินที่ถูกคูณเป็นสิบเท่า

ที่ปากใต้เนี่ยเขาซื้อกันบาทละหกร้อย บาทละหกร้อย เขาเล่าให้ฟัง เอ้าไม่ใช่สิบเท่าเหรอ เห็นไหมฮะ อันนี้เขาเล่าให้ฟังใช่ไหม อ่าโอเคไม่ใช่ประสบการณ์ที่เรารู้
พื่อนเล่าให้ฟังเข้าใจได้ส่วนลูกสาวของคุณอภิรักษ์น้องอ้อมฮะน้อง

อันนี้เขาเล่าให้ฟังใช่มั้ย
ชีรายชื่อหากใครถูกก็จ่ายเงินหากใครผิดก็รับเงิน
นะฮะและไอตอนที่รับเงินเนี่ยคือเหมือนกับว่างวดนี้ไปชนงวดหน้า สามารถที่จะแบบบอกปาก

แต่พอเขาถูกเขาจะมาเอาเงินจริงไงพอจะ
เอาเงินจริงเนี่ยห้าล้านหกล้านไม่มีตังค์จ่ายให้

เพราะว่ามูลค่ามันแพงกว่า

แต่ถูกเนี่ยสี่ล้านห้าล้านหกล้านฮะ
ดังนั้นพ่อไม่รู้อยู่ไหนแล้วแต่พ่อไม่มีตังค์จ่าย
แน่นอนเหมือนกันฟังน้องอ้อม
หนูก็ต้องออกไป อืมแล้วทำยังไงต่อทีนี้ แล้วหนูร้องไห้หนูบอกว่าถ้าอยากเอาอะไรไปก็เอาไปเลย แต่อย่ามาด่าพ่อแม่หนูแบบนี้เพราะหนูทนทนฟังอยู่ในห้อง หนูก็นั่งร้องไห้อยู่กับน้องแล้วก็อยู่กับ แฟนค่ะ แล้วเขาก็เดินออกไปแล้วเขา ก็ว่าหลายอย่างเลยเขาบอกว่า อืมอืมอืมอืม
เขาจะจุดทูบ
แช่งที่หน้าสารพระภูมิค่ะ

พอพ่อไปอยู่อื่นหนูก็เป็นห่วง

อยู่ยังไงเพราะช่วงนี้ก็โควิดด้วย
น้องอ้อมก็เล่าให้ฟังวินาทีที่บรรดาคนแทงถูกอะ

เข้ามาในประตูบ้านด้านในได้แล้วนะ

ข่มขู่ว่าพ่ออยู่ไหนคือพยายามจะกระโชกโฮกฮากให้หาพ่อให้ได้

คืออยู่ไหนไม่รู้เป็นยังไงไม่รู้แต่อยากเจอพ่อแล้ว
สวัสดิภาพของพ่อว่าอาจจะเป็นอันตราย

ขณะเดียวกันพลตำรวจตรีสาธิตพลพินิจผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี

ถ้าหากกากบาทเนี่ยรับรองผิดหมดเลยฮะ

แต่หนูขอเอาผิดกับคนที่เขาเอาเงินหนูไป

จะเสียค่าปรับเท่าไหร่หนูก็ยอมนะฮะ

จากการท้าทายเลขของแม่น้ำหนึ่ง

วันนี้ไม่ต้องมีคำบรรยายใดแล้วนะฮะ

ด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมา เป็นไงคะ?

ภาพเคลื่อนไหวแต่ไม่มีใครขยับขยื่นเคลื่อนไหวเลย

เพราะว่าอะไรสถานการณ์โควิดด้วยก็ไม่ได้เปิดไว้นะครับ

จะมีสารปู่อนันตนคราช

คือเขามีเอาแลนแลนสีเขียวเนี่ย

จะมาเป็นการสัมผัสใกล้ชิดฮะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่เห็นหน้าไหว้ผ้าก็ยังดี
ฮะไม่เห็นองค์ทั้งสององค์ก็ยังไหว้เหรอ
แสลนเหรอ ก็ยังไหว้ไหว้ผ่านแสลนส่งใจทะลุแสลน
อธิษฐานจิต อธิษฐานจิต ไอ้เนี่ยได้เหมือนกันได้เหมือนกัน นี่ไงนี่ไง
อันนี้คืออธิษฐานเอาไว้งวดสิบหกเรียบร้อยแล้ว
ใช่คือคนขอพ่อปู่พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมาพ่อปู่อนันตนคราชเนี่ย
เวลาเขาขอแล้วเขาได้เนี่ยคือเขาได้จริงเขาเชื่อแบบปักใจเลยนะ
บางคนก็มีทั้งมีทั้งได้และไม่ได้นะต้องเข้าใจตรงนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นพูดถึงพ่อปู่แม่ย่าแล้วนะคะ นะ